มีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆมาฝากกันด้วยนะคะกับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
มีให้เลือกทั้งหมดสองรสชาติก็คือน้ำพริกตาแดงแล้วก็น้ำพริกตาแดงใส่แมงดา
ดิฉันชอบมากจะซื้อทานเองซื้อเอาไปขายต่อซื้อไปฝากใครอย่างนี้ได้หมดเพราะว่าเขาทำเป็นแบบซองคุณดูดิแล้วเป็นซองพกพานะคะพกง่ายปรุงสุกทุกขั้นตอนผลิตสดใหม่ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อก็ถ่ายภาพเก็บไว้ได้เลยนะจ๊ะ

แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคะสู้ทุกคนนะคะ